ส่วนช่วงเช้านะครับบรรยากาศในการชั่งน้ำหนักของคู่เอกนะครับ
อุ้ยเสือป้อเจอกับเกียงไกรเป็นอย่างไรพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
บรรยากาศการชั่งน้ำหนักศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคู่เอกที่น่าสนใจครับ
ยักษ์ชนยักษ์พิกัดใหญ่สุดของวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
อุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี้ยวมวยเข่าวงในเหนียวแน่น

ทาบชั้นกับยอดมวยอย่างปากรมาแล้ว
แต่ว่าไปฝันซ้อมอยู่กับคุณสุนทรเพชรเลื่อน

แพ้ไข่วันเล็กและพญาหลวงเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสี่สิบก็มาพอดี คุมมา จากค่ายหนึ่งสองครั้งเลย
ส่วนน้ำเงินนี่มวยรุ่นพี่เก่าเหลือเกินต่อยมานาน
เกรียงไกรต่อศิลาชัยเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดวงในมีรัดเอวศอกอันตราย
อยู่ในการดูแลของอดีตแชมป์ลุมพินีเม็ดพลิกณกองบินหนึ่ง
ฟอร์มหลังนี่ไม่ดีแพ้มารวดแพ้ให้กับนักชกฝรั่งเศสแล้วก็แพ้จอมโหด
เมื่อเช้ามา ร้อยสี่สิบเอ็ด ลดหนึ่งปอนด์ผ่านสบายไม่มีปัญหา
คู่นี้เป็นศึกดาบิแมทเมืองสุรินถิ่นช้างใหญ่จากอำเภอปราศาสตร์และก็จอมพระ
แม้ว่าคนบ้านเดียวกันก็จริงแต่ว่าเรื่องของหมัดหมัดมวยมวยนี่บนเวทีไม่มีคำว่าปลานีครับ
เดี๋ยวดูว่าไฟล์นี้ใครจะแจ้งเกิดวัดกันไปเลยระหว่างเข่ากับศอกอะไรจะแจ๋วกว่ากัน
ส่วนคู่รองพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์มุมแดงที่จอมกิติสิทธิ์นฤมลนี่ฟอร์มสดเหลือเกินช่วงหลังชนะมาตลอด
เคยน็อกคู่ชกวันนี้มาแล้วเปิดโอกาสให้แก้มือล้างตาอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเช้ามา ร้อยยี่สิบหก ลด หนึ่ง ปอนด์พบกับศรีถนนชัยสิทธิ์บุญมี
เอ้าเดี๋ยวดูครับบนเวทีจะเจ้าเลขหรือเปล่า
เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พอดีพิกัดครับ
คู่ที่สองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ
มุมแดงเคยชนะน็อกมาต่อให้๑ปอนด์

คู่เปิดหัวพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิมพบกับแสนชัยน้อย
นิธิพัฒนายความนี่เคยชกคู่เอกซัดกับน้องโรดบ้านเจริญสุขมาแล้ว
วันนี้ได้แค่คู่เปิดหัวเมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเกินคนละหนึ่งปอนด์ทั้งคู่
ห้ามพลาดนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีอะไรครับ